สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนรายการด้วยนะครับ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาบอกว่า
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยจะไม่สามารถใช้ธงชาติไทยได้
รวมไปถึงร้องเพลงชาติไทยได้ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
แล้วก็ฟุตบอลอยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียนะครับ
เป็นอีกหนึ่งผลกระทบนะครับที่ประเทศไทยถูกองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก
ซึ่งฟุตบอลทีมชาติไทยก็อาจจะได้โดนผลกระทบไปด้วยนะครับ
เนื่องจากมีโปรแกรมลงแข่งขันสองรายการสำคัญสองเดือนต่อจากนี้นะครับ
เริ่มจากการแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ
จะแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ประเทศมองโกเลีย
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เผยว่า
ทีมชาติไทยอาจไม่สามารถร้องเพลงชาติไทยได้
แต่ก็มีอีกวิธีคือร้องเพลงชาติไทยกันเอง
แต่ฝ่ายจัดไม่สามารถที่จะเปิดเพลงชาติไทยได้นะครับ
แต่ก็เป็นข้อที่จะต้องขอข้อยกเว้นได้
สามารถขอยกเว้นเช่นเป็นรายการที่กำหนดไว้ล่วงหน้า
สิทธิ์ในการใช้ธงชาติหรือว่าใช้เพลงชาติไทย

ด้านนายพาทิตสุภพงศ์เลขา
ที่การสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

แล้วก็ยังไม่เคยเจอกรณีแบบนี้นะครับ